สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
เยอะ ครับผม วันจันทร์กลับมาเจอกันนะฮะ วันนี้พวกเราคือจะต้องตรวจกันมากขึ้น อ่าฮะ
ค่ะ นะฮะเราอาจจะวิ่งมาเพราะต่างคนต่างวิ่งไปตรวจเพิ่งกัน โอ้ตอนนี้คือทุกวันจันทร์
คือเข้ามาเริ่มทำงานใหม่เวลาเราเข้ามาอ่านข่าวเราก็ต้อง
ตรวจกันมากขึ้นเพราะบางทีตรวจครั้งเดียวไม่เจอ ใช่
ตรวจซ้ำไปซ้ำมาบางทีอ้าวเช้าไม่เจอไปตรวจกลางวัน
อาจจะเจอก็ได้ มีคนฝากมาถาม พันวรการอะ
บอกว่าพี่มดเป็นยังไงบ้างวันนั้นคือสรุปคือพันธุ์เขาอยู่กับแม่ซึ่งตัวจริงอะ
ตอนนี้คือพันธุ์ก็กลับมาทำงานเพราะว่าเลิกกับแฟนใช่ไหมล่ะ
นางก็กลับมาอยู่บ้านของนางนางก็เลยด้วยความปลอดภัยอะ
นางก็ตรวจก่อนออกจากบ้านคือเวลาออกไปอัดรายการอะไร
หรือกลับมาปุ๊บนางก็จะตรวจตอนห้าโมงเย็นอะอืม
นางตรวจไม่เจอ ตรวจจากที่บ้านก่อนจะออกมารายการพี่ถูกไหม
โอเคก็คือบอกพี่เดี๋ยวหนูจะไปหาพี่มดดำ
เดี๋ยวหนูตรวจก่อนก็คือตรวจเอทีเคก็เดี๋ยวซื้อมาตรวจเอง
ไม่ขึ้นแต่มาเจอหน้าสตูดิโออะครับขึ้นสองขีด
สองครั้งก็ขึ้นสองขีด แล้วพอหลังจากวันนั้นคือเขาก็กลับไป
ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ปรากฏ ว่าก็ใช่จริง ก็ติด จริง หรือแม้กระทั่งดีเจปูอะดีเจ พียูของพี่อย่างเงี้ย ไม่มีอาการอะไรเลย ตรวจก่อนขึ้นตึกแกรมมี่ไม่เจอ ปรากฏว่าบอกพี่มด ผมตรวจสี่ห้ารอบนะ บอกฉันจะไอ้ปูเอาเชื้อมาแพร่หรือเปล่า อือฮึ เออ อ่าฮะ ถูก ๆค่ะ ฮะ ใช่
พี่ผมตรวจทุกวันสี่ห้ารอบนะ

เริ่มเป็นไข้เริ่มไอเป็นไข้ก็ไปตรวจถึงอ้าวเป็นโควิดแล้ว
ซึ่ง ปรากฏว่าวันนี้คือโควิดกลายเป็นเรื่องที่
รัฐบาลเขาก็พูดถูกว่าเดี๋ยวมันจะต้องกลายเป็นบัตรท้องถิ่นฮะ
หรือบางทีคำว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันอาจจะเกิดขึ้นรอบตัวเราเริ่มเยอะขึ้น
วันนี้ถ้าสมมุติเราไม่ต้องอ่านตามข่าวนะ
จริงตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าทางรัฐบาลเองสวบคเอง

เอาล่ะถ้าสมมุติเราติดแล้วมันไม่มีอาการ
เพื่อที่จะไม่ทำให้เตียงในโรงพยาบาลที่รองรับสำหรับผู้ป่วยสีแดงจริงเนี่ยเต็ม
อาจจะต้องทำความเข้าใจตรงนี้ไปชัดเจนถามจริง
ถ้าเกิดเราติดพูดกันตามตรงเราก็จะแบบตกใจ
แล้วเราก็จะแบบเฮ้ยเราจะต้องทำตัวยังไงหนึ่งสองสามสี่มันคืออะไรอะไร
อย่างที่บอกหมอเก่งเขาก็บอกบอกพี่มดครับพี่เลือกได้แหละครับ

พี่มดอย่าลืมนะครับว่าที่มันแพร่ระบาดอยู่หนักตอนนี้คือเดลต้า
แต่ปรากฏว่าที่น่ากลัวที่สุดนะตอนนี้เดลต้ากับโอมิคอน

ก็คือตอนนี้มันมีข่าวออกมาจากทางไซปลัสเองอะ
เขาบอกว่ามีสายพันธุ์ลูกผสมระหว่างเดลต้ากับโอมิครอน
ทีนี้ในผู้เชี่ยวชาญหลายประเทศคือไวรัสของโลกเลย

หรือแม้กระทั่งโคศกของรัฐบาลเราคุณธนากรวังบุญคนชนะ
ก็มีการเปิดเผยบอกว่านายกรัฐมนตรีนะคะ
ทราบเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาด
ส่วนกรณีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์ที่เป็นกลายพันธุ์เนี่ย
ในสาธารณรัฐไซปลัสที่เขาใช้ชื่อกันว่าเดลตาคอนเนี่ยค่ะ
มีการผสมผสานพันธุกรรมระหว่างสายพันธุเดลต้ากับสายพันธุโอมิครอน
แล้วก็พบผู้ติดเชื้อแล้วจำนวน ยี่สิบห้า ราย
กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาชี้แจงบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ยังไม่มีข้อมูลรายงานที่เป็นทางการออกมานะคะ
ซึ่งทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้มีการติดตามข้อมูลจากทั่วโลกอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็คาดว่าจะมีความชัดเจนในเร็วนี้
ส่วนทางศูนย์จีโนมการแพทย์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ก็มีการออกมาบอกเหมือนกันบอกว่ามีการนำรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมจำนวน ยี่สิบห้า ตัวอย่าง
คือพอมีคนติดปุ๊บเนี่ยเขามีการให้ข้อมูล
ข้อมูลเกี่ยวกับไวรัสของโลกเนี่ยค่ะมา
ทีนี้เนี่ยทางไซปลัสก็มีการอัพโหลดเอามาวิเคราะห์กันนะคะ
แล้วก็พบว่ารหัสพันธุกรรมทั้งยี่สิบห้าตัวอย่างนี้

ก็คือมันอาจจะมีการปนเปื้อนของสารพันธุกรรมของโอมิครอน
เข้ามาระหว่างการถอดรหัสพันธุกรรมในห้องแล็บอะค่ะก็
ก็เลยย้ำว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยยังคงไม่ชัดเจน ครับ
ดังนั้นอาจจะต้องใช้เวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูลสักระยะหนึ่ง
ไม่ใช่แค่เฉพาะของประเทศไทยเองนะคะในหลายประเทศ

ในเรื่องของการตอนแยกพันธุกรรมในห้องแล็บ
ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจริงแล้วจะเป็นไหมใช่เพราะว่า

มีบางที่บอกว่าจริงแล้วเนี่ยถ้ามันเกิดการแบบผสมอย่างนี้ค่ะ
มันน่าจะเป็นแบบเอ๊ะมันน่าจะเป็นกลุ่มคลัสเตอร์เดียวกัน
แต่ทำไมถึงประเด็นนี้มันกลายเป็นว่ายี่สิบห้าคนนี้มันดันมาจากกระจัดกระจาย
มันน่าจะเป็นแบบกลุ่มก้อนเป็นคลัสเตอร์มากกว่าหรือเปล่า

นักวิจัยบางคนก็บอกเป็นในมุมนี้
ดังนั้นก็คือเดี๋ยวเรารอความชัดเจนจริงเพราะว่าในหลายประเทศเนาะ
บอกว่ามันอาจจะเป็นการแบบปนเปื้อนในห้องแล็บ

เพราะฉะนั้นมันอาจจะยังไม่ผสมพันธ์กันจริง

อาจจะเป็นการคาดคะเนว่ามันเกิดการผสมพันธุ์กันเกิดขึ้นถูกต้องไหม ค่ะก็คือความเห็นของผู้เชี่ยวชาญการถอดรหัสพันธุกรรมระดับโลกเนี่ยเขาบอกบอกว่าการพบเชื้อสายพันธุ์ลูกผสมมีความเป็น
ไปได้สูงว่าจะเกิดการปนเปื้อนเนี่ยคือเขาตอบออกมาชัดเจนเลยแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงเนี่ยเป็นยังไง

ถี่กันมากขนาดนั้นมันกลายเป็นเหมือน

เรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายอีกอย่างหนึ่งในชีวิตที่เราจะต้องมาจ่ายไป

แล้วที่ไทยรัฐจะเดือนละกี่ล้านล่ะ ถูกต้อง
นั่นคือในมุมของอย่างเราที่ทำงานในวงการหรือแม้กระทั่งคนประชาชนปกติที่ใช้ชีวิตอะ
หน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขของสปสชที่ซื้อมาถูกไหมคะ
ตอนนี้ยังมีเหลืออยู่ประมาณหนึ่งล้านชุด

เพื่อที่จะให้ประชาชนในหลายพื้นที่ที่ยังไม่มี
ได้รับไปแล้วก็ตรวจแบบทั่วถึงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ก็บอกว่าราคายี่สิบถึงสี่สิบมันมีจริงแล้วใช่ไหม
ก็นี่ไงพี่งงเหมือนกัน คือคุณอนุทินท่านบอกบอกว่าจะมีการเร่งกระจาย ถูกสุดยังหกสิบเจ็ดสิบอยู่เลย
ยังจังหวัดต่างเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าได้
จำหน่ายในท้องตลาดจากราคาปกติที่เราเคยเจอกันเนี่ย สองร้อยถึงสามร้อย บาท
เหลือยี่สิบถึงสี่สิบบาทนี่ไงถึงถามว่ามันเป็นไปได้จริงๆ

นี่ไงงงค่ะเป็นราคาที่อยู่ในระดับที่ประชาชนสามารถซื้อได้
ถ้า ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทเนี่ย เราเชื่อว่ายัง
เพราะอะไรรู้ไหม เราพูดเรื่องหมูแพงไก่ อยู่ตรงไหน
วันนี้เดี๋ยวจะต้องมีเรื่องไก่แพงไข่แพงทุกอย่างแพงหมดด้วยนะ
ใช่ครับ แล้วตอนนี้ภาระของเราคือหนึ่งแมส
ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วหลักที่ถูกต้องจริงแมสต้องเปลี่ยนทุกวัน
แต่ถ้าเปลี่ยนทุกวันบางคนบอกโอ้โหเอาเงินไปกินข้าวดีกว่า
สองชั่วโมงแล้วตกแล้วเนี่ยอะสามวันครั้งเราตีอย่างนี้

มื้อหนึ่ง ถูกต้องแล้วก๊าซหุงต้มจะขึ้นอีกแล้ว นี่

ซึ่งวันนี้ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกอย่างนี้
ว่าหลังจากนี้ประเทศไทยกำลังจะเกิดอะไรขึ้นเมย์

คือหนึ่งมาตรการสาธารณสุขเนี่ยจะชะลอการระบาด

ด้วยการอย่างแรกเลยคนเราจะต้องไปฉีดวัคซีนเข็มสามกับเข็มสี่บูสเตอร์ก่อน
ถูกไม่ต้องรอหกเดือนแล้วเข็มสามเข็ม

ทางรัฐบาลเขาก็จะขอความร่วมมือประชาชน
เราต้องคัดกรองตัวเอง

แล้วก็ต้องติดตามเฝ้าระวังการกลายพันธุ์เขาบอกว่าเนื่องจาก
ตอนนี้นะฮะที่เดี๋ยวกระทรวงสาธารณสุขคงจะประกาศ

ลงปอด วันนี้ เขาก็เลยบอกว่าเอาละเมื่อโลกเนี่ยเมื่อมันมีการวิจัยออกมา ว่ามันไม่ได้รุนแรงมาก อืม

ต้องกลับไป Home Isolation
ทุกคนจะต้องกลับมานั้นหรือเราจะต้องมีศูนย์พักคอยในชุมชนหรือเปล่า
ซึ่งโควิดสิบเก้าที่เรากำลังกลัวกันมาปีนี้ปีที่สามแล้วเนี่ยครับ
กำลังจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น
ซึ่งเมื่อเป็นโรคประจำถิ่นปุ๊บแน่นอนเหมือนกับเราเป็นหวัดนะลูก

ในอนาคตมันจะต้องเหมือนเราเป็นหวัดในอนาคตแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่นะครับ
เขาก็บอกเลยว่าเราต้องดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน
ถ้าเรายังต้องอยู่ในสถานพยาบาลก็ยังเป็นโรคที่มีความร้ายแรง
แต่ปัจจุบันนี้ถ้าโรคไม่แรงเขาก็สนับสนุนว่ากลับบ้านกันไหม
เหมือนที่น้องรถเมย์บอกก็จะได้ให้เตียงสำหรับผู้ป่วยที่เป็นสีแดงจริง
คือวันนี้ในแพทย์เกียรติภูมิเนี่ยกล่าวเลยว่าประหลัดสาธารณสุขก็กล่าวต่อว่า
ดังนั้นเราจะต้องมีระบบสนับสนุนหนึ่งคือส่งยาอ่าใช่
ถูกต้องส่งยาเวชพันธุ์ให้กับผู้ติดเชื้อถึงบ้าน

เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายอดอะ

คือก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาสองวันประมาณแปดพันถูกไหมคะ
คือวันนี้นะคะเป็น เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก ราย
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมคือสิบสามราย
ถือว่าเป็นหลักของประเทศไทยเลยเพราะว่าเขาก็ศึกษามาแล้ว
ซึ่งเอาจริงนะฮะมันก็ดีจริงเพราะว่าถ้าขึ้นสองขีดคือคุณติดแน่นอน
ใช่มันเป็นการแยกผู้ป่วยแบบรวดเร็วแบบฉับพลัน
คือสมมุติเราตรวจเจอปั๊บเราสามารถที่จะดึงตัวคนนี้ออกมา
เว้นระยะห่างจากคนอื่นเพื่อกันการแพร่เชื้อต่อได้
อย่าง น้อยก็คือ เป็นสกรีนแบบอย่างรวดเร็วแล้วก็รู้ผลก่อนอะไรอย่างเงี้ยสกรีน รอบแรก ครับ
เพราะฉะนั้นเวฟนี้เวฟที่สี่เขาบอกเรายังไม่เข้าเวฟห้านะฮะ
ตอนนี้เราอยู่เวฟที่สี่เขาพูดเลยว่าเวฟที่สี่ของโอมิคอนเนี่ย
จะอยู่อย่างนี้จะอยู่กับเราอีกสองเดือนฮะอีกสองเดือน
จากนั้นปุ๊บก็จะค่อยลดลงเกิดพีคเล็กไปอีกระยะหนึ่ง
ทั้งนี้หากการจัดการฉีดวัคซีนดีประชาชนร่วมมือการฉีดวัคซีนภูมิต้านทานก็จะเกิดขึ้นนะครับ
โรคมันก็จะไม่กลายพันธุ์การติดเชื้อจะไม่รุนแรงมากขึ้น
ก็คาดว่าภายในปีนี้จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นน่าจะไปได้
อันนี้ท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านบอก นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต พูดอย่างชัดเจนแล้ว
ท่านบอกแบบนี้นะก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์กันต่อไปว่า
อีกสองสามเดือนที่ท่านบอกอาจจะเป็นยังไงบ้างแต่ดังนั้นตอนนี้ก็คือต้องดูแลตัวเอง
เพราะว่าค่าคลองชีพต่างนานาในชีวิตเรามันสูงขึ้นหมด
หมูขึ้นไข่ขึ้น น้ำมันไข่ก็คือวันนี้เริ่มวันแรกเลย สิบมกราคม ครับ
เขามีการแบบว่าประกาศออกมาจริงตั้งแต่เจ็ดธันวา
แล้วก็เพิ่มขึ้นมานะคะยี่สิบสตางค์
จากปกติเนี่ยคือประมาณที่สองบาทแปดสิบสตางค์นะคะก็ขึ้นมาอีก
สตางค์ก็เป็นสามบาทฟองหนึ่งอะอันนี้คือราคาจากหน้าฟาร์มนะ
กว่าจะออกมาถึงเราที่ได้ซื้อกันแบบว่า
ได้ทานกันเนี่ยมันก็มีราคาขึ้นไปอีก ถูกต้อง
ก็แล้วแต่ไซส์ขนาดด้วยนะครับ อะเราไปเคารพธงชาติกันก่อนนะฮะ
เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อครับสักครู่ครับ
วันนี้อย่างที่บอกว่าโจรจะมีในรูปแบบต่างมากมายฮะ
ครับซึ่งอันนี้เด็ดกว่ายังไงฮะมาเป็นมิตรอืม
มิตรแบบไหนลูก มิจฉาชีพ ซึ่งเรื่องของเรื่องจุดเริ่มต้นนี่คือมิจฉาชีพ
มาอ้างตัวเป็นตำรวจก่อนนะเป็นตำรวจก่อนเลย
เมืองเชียงใหม่หลังจากหลอกให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินไปเจ็ดพันบาท
นะฮะเพื่อนำไปให้ปปงเนี่ยตรวจสอบอืม
แล้วจะให้โอนเพิ่มอีกห้าหมื่นบาท แต่ปรากฏว่าเหยื่อบอกเฮ้ย โอ้โห
ทุกวันนี้จะเอาเงินจากไหนไม่มีเงินจะให้หรอก
คมครูเขาต่อยคมครูนะฮะจะประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจกำแพงเพชรเนี่ย
เข้าไปจับกลุ่มเลย เราไปฟังเสียงสักนิดนึง อ้าว
ไม่มีเสียง นะฮะ หลังจากนั้นปุ๊บหัวเราะใส่เขาอีก อ่าฮะ
ตอนท้ายก่อนจะวาง หัวเราะมีการเตือนเหยื่อว่าคุณฟังผมนะ
ที่หลังมีเบอร์อะไรแปลกมาเนี่ยอย่ารับโดยเด็ดขาด
ผมเป็นมิตรครับ มิตรอะไรฮะพี่มิจฉาชีพ มิตรอะไรฮะ โอ้โหเรียบร้อย
แล้วก็ตัดสายทิ้งไป อืม คือบอกว่าจะไปจับกลุ่มตัวน้องเขา
คือน้องเขาเนี่ยจริงเงินในบัญชีเขาเองเลยคือเขามีอยู่เจ็ดพันกว่าบาท
เขามีแค่นั้นจริงจริง ทางนั้นก็เหมือนประมาณว่าเอ้า อ่าฮะ
มาแค่นี้ไม่พอไม่งั้นเราต้องไปตามจับคุณนะ
เดี๋ยวจะให้ตำรวจที่กำแพงเพชรเนี่ยไปตามจับคุณมาไปอายัดคุณมา
ตอนแรกเราฟังเอ๊ะใช้คำว่าอายัดว่ะ เออประมาณ แล้ว อืม แปลกๆนะ
น้องเขาถามจะมาจับหนูเลยเหรอคะพี่คุณตำรวจจะมาจับหนูเลยเหรอ
อย่างเงี้ยทางนั้นก็บอกว่าอ่าอ่าใช่
เดี๋ยวเราจะมาจับคุณเลยนะ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะแล้วเขามีไลน์กันได้ยังไงก่อน
ไม่รู้เขาไปติดต่อกันยังไงบางทีไม่รู้ เมื่อกี้จะโทรไลน์นะ
ไม่ได้โทรศัพท์นะ แสดงว่าไปเอาไลน์กันมาจากไหนก่อน อ่าใช่โทร
ถ้าสมมุติเราย้อนกันไปย้อนกันมาเพราะว่าเหมือนกับว่าเราดูกันดีดีปุ๊บเนี่ย
อืม มิจฉาชีพนี่แอบมีคุณธรรม อืม คือน้องเขาตกใจไงทีแรกพอโทรไปบอกเขาอย่างเงี้ย
ว่าเขาทำผิดแล้วไปอ้างตัวเองว่าตัวเองเป็นตำรวจ
อย่างนี้น้องเขาก็ตกใจว่าเฮ้ยเขาไปทำอะไรผิดหรือเปล่าอย่างนี้
เป็นใครก็ตกใจใช่ซึ่งวันนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจ
ภูทรเมืองกำแพงเพชรเขาก็ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยติดตาม
ดำเนินคดีโดยตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยได้เชิญผู้เสียหายเนี่ย
ไปสอบสวนเพื่อให้ข้อมูลรายละเอียดของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ชีแล้วเบื้องต้นเนี่ยชื่อและนามสกุลเดียวกัน
มีหลายคนเว้ย เขาก็เลยมีการตรวจสอบลึกลงไปอีก อืม ฮะ
ลึกลงไปเนี่ยได้ตัวเจ้าของบัญชีผู้เสียหาย
โอนเงินไปได้แล้วเนี่ยเพียงคนเดียวอืมนะฮะทางตำรวจก็ลงพื้นที่
ตามบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยแหละ ที่เปิดบัญชีกับธนาคารเพื่อ
เอาจริงตัวเองเนี่ยไม่เคยดูข่าวว่ามีแก๊งมิจฉาชีพ
หลอกกันในลักษณะแบบนี้เลยตอนที่โทรคุยกันอะรู้สึกชาวบ้านอะ
ทุกคนอะใช่กลัวจะโดนจับใช่กลัวจะโดนจับหมดเลย
คิดว่าตัวเองไปทำเรื่องอะไรไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ฮะ รีบโอนเงินอะ
รีบโอนเงินไปเจ็ดพันบาท เรียบร้อยเลยคือเขาโอนไปเนี่ย
เพราะว่าทางนั้นบอกว่าจะเอาไปตรวจสอบน้องเขาก็ยังถามตอนจะวางสายบอกว่า
เงินหนูหนูมีอยู่แค่นี้หนูจะได้คืนไหม เดี๋ยวเขานั่งบอก อืม
เดี๋ยวตรวจสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีเงินคืนไปให้พูดอย่างนี้
เงินหนูเหลือทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือเจ็ดพันบาท
มันก็ให้โอนไปเจ็ดพันบาทอืมแล้วเนี่ยมีหมายจงหมายจับปลอม
มาด้วยนะตอนนี้หนูไม่มีเงินใช้หนูต้องไปขอยืมญาติหนูก่อน
แล้วช่วงที่หัวเราะเยาะในโทรศัพท์ว่าเป็นมิตร โอ้โห อ๋อ
คุณธรรมที่เลวที่สุดเลยอะ เออมิจฉาชีพ มันลึกบาด
ไปรับโทรศัพท์ใครก็อย่างงี้อีกนะอืมตอนนั้นเขาบอกว่าโอ้โห
รู้สึกสตัน รู้สึกสตันเหมือนโดนตบหน้าน่ะนางก็ว่าอย่างนั้น นะ ช็อก
ระวังนะหัวเราะเยาะใส่เขาในโทรศัพท์ด้วย
เป็นมิตรแต่เป็นมิจฉาชีพ แล้วเดี๋ยวนี้คนทำเอกสารปลอมแล้วไม่ได้ทำแค่คนเดียวด้วยนะคะ
ในระหว่างการคุยโทรศัพท์จริงๆเนี่ยคือแบบมีคนในปลายสายทำเป็นเหมือนตำรวจกำลังคุยกันมีเสียงวอเข้ามาเหมือนให้แบบรู้สึก ว่าอยู่ในสถานีตำรวจจริงๆอะไรแบบอย่างนั้นนะ เป๊ะ
คือหล อกกันเลเวล แบบนี้เลย มา เป็นทีมแล้วมีการไปบอกด้วยบอกว่าเออเนี่ยคุณไปเปิดบัญชีมีชื่อไปเปิดบัญชีให้คนอื่นอย่าง เงี้ย โอ้โฮ ก็คือทีมงานมาเนียน แบบ นั้นเลย เออ
กลายเป็นว่าเนี่ย ก็โดนหลอกกันมา น้องเขาไม่รู้เขาก็ไม่เข้าใจเขาบอกหนูไม่ได้ไปเปิดบัญชี น้องก็ไม่รู้ตัว อ่าฮะ
ก็มีบัญชีของหนูอยู่ของหนูเองเนี่ยแค่สองบัญชี แล้วสร้างสถานการณ์มาน่าเชื่อถือด้วย
สร้างสถานการณ์จน ไปเอาไลน์กันมาจากไหนวะ พี่ว่าต้องเป็นกรุ๊ปไลน์กรุ๊ปใหญ่หมดแล้วก็สุ่มเอา
แล้วพี่ดูนะกรุ๊ปไลน์เห็นไหมคะเขาใช้ชื่อคำนี้เลยนะ อืม อย่างนี้ต้อง อ่าฮะ
อยู่ที่กำแพงเพชรใช่อยากจะรู้ว่านางไปเอาไลน์กันมาจากไหนเพราะไลน์มันจะต้องแลกไลน์กันถูกต้องไหมล่ะ
ใช่ อันนี้มันอยู่ในมันเป็นไลน์หรือมันอยู่ใน Messenger อะ อืม ไลน์ ไลน์ไลน์ไลน์
แก๊งคอร์เซ็นเตอร์อารวาสจริงค่ะบางทีโทรมาในรูปแบบเหมือนเป็นแบบ

ค้ำประกันใคร อันนี้ชัดเจนอันนี้เขาก็แบบฉันก็ไม่เคยทำนะแต่เอ๊ะมันมีหรือเปล่าบางคนเขาก็ไม่ได้ฟังข่าว อ่าถ้ามั่นใจน้องรถเมย์โอเค บางทีชาวบ้านเขาคิดคิดไม่ถึงไง

หรือไม่อาจตัวเองแบบเฮ้ยเคยไปค้ำประกันตอนไหนมาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจตัวเองก็เลยหลงกลโดน
วันนี้คือทำ ทุกวิถีทางจริง
เราเด็กโจรจะต้องเป็นอย่างนี้มีลักษณะรูปร่างอย่างนี้ทุกวันนี้ไม่ใช่
ทุกอย่างมาทางออนไลน์ส่วนใหญ่เห็นไหม
แม่ชีนะโมตสะพุทธพุทธนนฝรั่งหลงรักหมดเลย
เรียบร้อยหมดเลยสมาธิที่ปฏิบัติมายังหมดเลยอืมนะฮะ
ต้องระมัดระวังให้ดีนะฮะร้อยแปดวิธีกินตังค์เพื่อนนะครับ
อีกอันหนึ่งข่าวนี้เราเห็นข่าวนี้กันมาอยู่เรื่อย
ใช่ฮะ ถูกต้องนะครับผมเป็นไปได้ไงเป็นไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ห้า เมตรอะมาอีก แล้วเนี่ย
เพราะดีครับคนขับเนี่ยหนีออกจากรถได้นะครับ
วันนี้ครับเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะมูลที่ธรรมรัศมีมณีรัตน์นะครับผมนะฮะ
แล้วก็หน่วยกู้ภัยจตุรธรรมประทีพานทองนะครับได้รับแจ้งเหตุนะฮะ
มีรถยนต์ตกน้ำครับจึงนำกำลังเนี่ยทีมชุดประดาน้ำครับ
เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุฮะเป็นบ่อน้ำธรรมชาติครับ
กว้างกว่าห้าสิบเมตรครับลึกประมาณสิบห้าเมตร
ก่อนที่จะทำการเนี่ยลงนะฮะในน้ำนะครับ
จมอยู่ในน้ำห่างจากฝั่งประมาณสิบห้าเมตรครับลึกกว่าห้าเมตร
ตรวจสอบพบสภาพหน้ารถพังยับเยินฮะกันชนหลุดนะครับ
กระจกข้างประตูเนี่ยฝั่งคนขับถูกเปิดออกนั่นเอง
จากการสอบถามนายรังสิมันนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
เจ้าที่กู้ภัยชุดประดาน้ำนะครับเปิดเผยว่าหลังรับแจ้งว่า
รถตกบ่อเนี่ยก็รีบมาที่ตรวจสอบนะครับนะฮะ
ใช้กำลังมาที่ตรวจสอบนะครับใช้เวลาเก็บกู้เนี่ย
นานกว่าหนึ่งชั่วโมงโดยคนขับรถให้การว่าเดินทางมาจาก
กรุงเทพมหานครครับมาทำไมฮะมาหาญาติฮะ
พอมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงบ่อน้ำ
แล้วก็จมลงในบ่อน้ำส่วนคนขับเนี่ยหนีออกมาทางกระจกข้างรถนะครับ
อยากให้ดูแต่พอควรและควรมองเส้นทางด้วย

เพราะอันตรายต่อชีวิตทรัพย์สินของตัวเองและผู้อื่น
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งเรื่องนะครับ
ก็มีเสียงของเจ้าหน้าที่กู้ภัยลองไปฟังสักนิดค่ะ

เปิดกระจกคนขับแล้วออกมาได้
อันนี้เคราะห์ดีที่คนขับเขาออกมาได้นะคะ

กรณีก่อนหน้านี้ถูกต้องนะครับ
หลงทางเสียเวลาหลงสบตาเสียการทรงตัวนะครับ
ฝากไว้นิดนึง นี่เออวันนี้มุกคุณเยอะดีนะ พิวๆครับมดดำอาทิตย์ละวันฮะ นะ

พื้นที่ด้วยกันลองฟังดูว่าคุณอยู่ในพื้นที่นั้นไหม
ถ้าอยู่ในพื้นที่นั้นต้องดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษนิดนึง
เพราะค่ามันเกินมาตรฐานนะคะ อย่างบางขุนเทียนนะคะวัดได้หนึ่งร้อยหนึ่งไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรถูกต้องครับ
วัดได้ หนึ่งร้อยสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
น้องแข็มค่ะสามแยกข้างป้อมตำรวจถนนมาเจริญเพชรเกษมแปดสิบเอ็ด
อันนี้วัดได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกมิโครกรัมต่อลูกบาทเมตรนะคะ
คลองเตยภายในสำนักเขตคลองเตยเลยนะคะอันนี้วัดได้หนึ่งร้อยสี่ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
เขตคลองสามวาค่ะอันนี้ก็อยู่ภายในเขตของคลองสามวาเลยสำนักงาน

ทวีวัฒนาค่ะทางเข้าสนามหลวงสอง
อันนี้วัดได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
เขตบึงกลุ่มภายในสำนักงานเขตบึงกลุ่ม
วัดได้หนึ่งร้อยสิบเก้ามิโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
เขตหนองจอกค่ะ บริเวณหน้าสำนักงานเขตหนองจอกก็วัดได้หนึ่งร้อยสิบหกไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ฮะ
เขตบางบอนอันนี้อืม

บางบอนใกล้ตลาดบางบอนนะคะวัดได้หนึ่งร้อยสี่ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แล้วก็บริเวณหน้าสถานีดับเพลิงแล้วก็กู้ภัยบางแคเขตบางแค
อันนี้วัดได้หนึ่งร้อยเก้ามิโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
เขตคันนายาวค่ะวัดได้หนึ่งร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
แล้วก็เขตไล่กระบังอันนี้วัดได้หนึ่งร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
เขตนี้ค่ะเป็นเขตที่มีค่าเกินใช่นะฮะ
สังเกตส่วนใหญ่จะอยู่แถบตะวันออกกับฝั่งทนนะฮะ นะครับใช่แล้ว

เวลาเราเห็นตอนนี้เวลาอยู่บนทางด่วนเราหันไปมองก็จะเห็นค่ะว่า
ดังนั้นต้องแบบว่าเฝ้าระวังดูแลสุขภาพ
ลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ว่าตอนนี้ถ้าเราจำเป็นจะต้องออกไปข้างนอก

เพราะว่าเวลาออกกำลังกายเสร็จแล้วเราไม่ได้ใส่แมสอย่างเงี้ย บางทีเราก็สูดฝุ่นเข้าไปจะทำให้ปอดเนี่ยมีอันตรายด้วยนะครับ อืม ใช่ นะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องวันนี้เราหลายคนก็ไปพึ่งการมูกันแล้วล่ะจริงมูเตลูเนี่ยแหละนะครับ วันนี้เขามีสารสารใหม่
คือสารพ่อปู่ขุนแผน พ่อปู่ขุนแผนเนี่ยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีฮะ มีชาวบ้านเนี่ยเขาบอกอู้ยเดินทางไปขอเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมาก ครับ
ซึ่งเป็นเหมือนอย่างนี้เลยคุณเป็นบ้านล้างหลังดังกล่าวเนี่ย เขาเคยมีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้
ว่าอยู่ดีดีเนี่ยเราเคยอ่านด้วยพบดวงไฟประหลาดพบดวงไฟประหลาดเนี่ยอยู่บนกิ่งต้นโพ
แต่ชาวบ้านที่เดินทางไปกราบไหว้เนี่ยต่างเชื่อว่าตรงเนี้ยสารเนี้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปฏิสถานอยู่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลนี้แน่นอน

โดยไม่พลาดบรรดานักเสี่ยงโชค ต่างนำดอกไม้ถูกเทียนน้ำแดงน้ำเขียวนะฮะดอกไม้มากราบไหว้กัน
โดยหนึ่งในชาวบ้านเนี่ยเขาเปิดเผยว่าไหมเคยมีชาวบ้านเนี่ยมากราบมาไหว้อืม
แล้วถูกเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมาก
เก้าดอกในระหว่างจุดทูปเก้าดอกเนี่ยก็ต้องตั้งจิตอธิษฐานนะครับผม
ฉันถามอธิษฐานอะไรส่องหาตัวเลข อืม
เขาจะต้องส่องหาแล้วส่องหาตัวเลขจากที่ไหน ใช่
ที่ตัวไม้ของศาลว่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ก็คือเลขจะออกมาจากตัวไม้ของศาลเลยเหรอ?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

สีประทัดเดี๋ยวนี้ขาดกันไม่ได้ประทัดจีนมาแก้บนที่ศาล
สารเก่า เปลี่ยนเปลี่ยนให้หน่อย โอ้ดีดีนะนะฮะอืม
เพราะว่าสารเก่ามากแล้ว อ่า เขาจะเป็นบ้านล้างไง

นะฮะก่อนเปลี่ยนก็ทำความสะอาดนิดนึงก็ได้นะฮะ อืม

เพราะจะได้ดูแบบดูสวยงามตรงนี้นิดนึง

ใช้วิจารณญาณจริงดวงใครดวงมันจริง

ขอให้โชคดีกลางเดือนนี้ก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เรากำลังจะพูดว่าตอนนี้ข้าวของมันแพงหมด

วันนี้มันก็มีข่าวทำให้คนไม่สบายใจออกมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวไข่ไก่เนี่ยจะขึ้นแผงละหกบาท อืม
ละหกบาทคือปกติแผงนึงเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามสิบฟอง

อย่างที่บอกว่าถ้าขึ้นฟองละยี่สิบสตางค์เนี่ยรวมกันสามสิบฟองก็คือหกบาท หกบาท
อืมคนตกใจนึกว่าขึ้นเป็นฟองมาหกบาท
เอาจริงขึ้นเท่านี้สำหรับหลายคนมันก็ลำบากแล้วนะเอาจริง
ซึ่งวันนี้กระทรวงพาณิชย์ก็พูดออกมาแล้วอย่างนี้
เขาบอกเลยว่าเนื้อไก่ที่ทยอยปรับตัวขึ้นเนี่ย
ตอนนี้ขณะในกระทรวงพาณิชย์ยังไม่อนุญาตให้มีการขึ้นราคาสินค้าดังกล่าวนะฮะ

ตอนนี้เอาง่ายคุณดูณตอนนี้ค่าเราขอไล่มาตั้งแต่อันแรกเลย
เดี๋ยวสิ่งที่เราจะต้องเจอกันเราจะต้องเจอกันเจออะไรบ้างเราขอดูตั้งแต่แรก
ไข่ไก่ไข่ไก่เนี่ยในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้เรายังอยู่เรียกได้ว่าสิบห้าวันแรกของเดือนมกราคม
ไข่ไก่จะขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าแผงนึงเนี่ยหกบาทใช่

บาท เนื้อหมู กิโลกรัมนึงเนี่ยจะขึ้นประมาณสักห้าสิบบาทแต่เอาจริงๆ ฉันว่ามันเกินห้าสิบไปแล้วนะ
ตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเห็นไหมล่ะ นี่ ใช่ แล้วถ้าหมูสามชั้นนี่ทะลุเลย อ่า ถูก
ไข่ไก่หมูขึ้นแล้วเนื้อไก่ ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นแล้วล่ะเนื้อไก่เนี่ย ไปด้วย
ครับสิบสามบาทนี่คืออาจจะแต่หน้าฟาร์มหรือเปล่าแต่จริงก็จะขึ้นค่าทางด่วนที่เราขึ้น
อันนี้เป็นภาระของคนกรุงเทพเนี่ยสิบห้าถึงสามสิบห้าบาท โอ้โหเจ็บ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งประเทศเราเจอกันพร้อมกันหมดครับครับ
ราคานี้จะอยู่ถึงแค่สามสิบเอ็ดมกราคมพอหนึ่งมกราคมราคาจะขึ้นไปอีกแต่ทีนี้เนี่ย
ราคาขึ้นไปมันก็อย่างที่บอกเป็นขั้นบันไดซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าปลายทางมันจะอยู่ที่ตรงไหน
จะขึ้นเป็นขั้นบันไดบันไดจะสูงขนาดไหนเรายังไม่รู้เลยอันนี้
ค่าไฟ อันนี้พวกเราเจอกันหมดไม่ว่าคุณตราบใดคุณยังดูทีวีตราบใดคุณต้องการแสงไฟ เอาง่าย ครับผม
ขึ้นเหรอคะขึ้นเงินเดือน ไม่ขึ้นอย่างเดียวเงินเดือนเนี่ยเรียบร้อยเลยนะฮะ นะดู
อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกได้ว่าเป็น อุปโภคบริโภคพื้นฐานเลย
เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายค่าคลองชีพชีวิตประจำวันต้องขึ้นอีกแล้ว
วันนี้ที่เราถามร้านอาหารทะเลราคาก็ขึ้นนะคะ
อืมปูหอยกุ้งอะไรพวกอย่างเงี้ยอัพขึ้นด้วย
เราทุกวันนี้จะกินแบบคนจะเลือกกินเกี่ยวกับบุฟเฟ่ถูกต้องไหม
เขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงแล้วแบบว่าทุกคนเนี่ย
ร้านอาหารต่างก็จะขอขึ้นราคากันเยอะพอสมควร
เพราะมันคือสิ่งที่เขาใช้หมดร้านอาหารอย่างปกติก่อน
นี้เป็นหมูอย่างเดียวอะร้านหมูอาจจะกระทบก็ไปเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่น
แต่ปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นไก่ก็ขึ้น ครับ

ลูกหมูคนไปซื้อลูกหมูจะเลี้ยง

ถึงถ้าเราเลี้ยงเขาอยู่ใช่ไหม
เอามาปล่อยที่บ้านสมมุติบ้านฉันมีเนื้อที่วิ่งวิ่งหมู
เอาหมูปล่อยหกตัวแล้วแล้วถึงเวลาต้องฆ่า
ก็เรียกมาตั้งชาบูแล้วเรียกหมูมานั่งข้าง

เพราะฉะนั้นแล้วก็นี่ค่าคลองชีพมันขึ้นหมดเลย
นี่แหละอ้าวเดี๋ยวเบรกกันสักครู่นึงค่ะ
กลับมาใส่ไข่กันต่อสักครู่เดียวค่ะ
เอาล่ะ มันเป็นเหมือนเราได้ยินคำว่าปีชงแต่อายุเท่าไหร่
โอ้โหตั้งแต่จำความได้เลยทีเดียว
แล้วปกติเวลาเราไปไหว้ปีชง

เราไปถึงแถวตรงที่สรรเจ้า

คือปีวอก

ในในปีนี้ของปีขานเนอะ

ก็คือตัวที่ชงตรงเลยคือปีวอก

ความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าไถ่สวยเอี๊ยะ
ก็คือเทพเจ้าที่ดูแลดวงดวงชะตาของเราเนี่ย

ก็สามารถให้เราเนี่ยเอาดวงเนี่ย

คนที่เกิดปีวอกนอกจากคุณไปหนึ่งวัดเล่งเน่ยยี่หนึ่ง สองแ ต่ตอนนี้เพิ่งไปกันเยอะนะฮะพอไปยุคโควิด สองเนี่ยคือ ศาลเจ้า พ่อเสือ ที่ฮอตฮิตกันเลยจริงๆเนี่ย สามเขาบอกถ้าสมมติคุณเกิดปีวอกปีเนี้ย ขอให้คุณแบบไปไหว้พวกเออเฮ่งเจีย อือฮึครับครับ ศาลเจ้าพ่อเสือ ครับ
ใช่ตรงเยาวราชก็มีสารเจ้าพ่อ หลายที่เขาเรียกว่าอากงอะอันนี้คือสารเจ้าพ่อเสือ
คุณจะรู้สึกว่าตัวเองชงไม่ชงอะมันเริ่มชงจริงๆตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่
ผ่านมาอ๋อปลายปลายเดือนที่แล้วคือดวง
ชงแรงแรงจริงเนี่ยคือมกรากุมภามีนา สามเดือนเนี้ยจะแรง สำหรับคนปีชงนะฮะ แล้วก็ไปสามเดือนสุดท้าย อืม ครับ อ่าฮะ

เขาว่าอย่างนี้อาการปีชงจริงเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ย
กลัวเรื่องปีชงปีเชิงกันจน

ตอนฉันเองบินไปฮ่องกง

ก่อนที่กูจะชงเนี่ยกูชงกับมึงก่อนแล้วเนี่ย
ครับผมโดนไปแล้วหกหมื่น นึกว่าควันทูบมันเข้าตา

สักพักเอาฉันไปฝากดวงกับตู้นะ

ตู้ที่แบบว่าเขาจะมีคนตรวจให้เรานั่นที่ฮ่องกง
ปรากฏจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งครับ

หลังจากตั้งใจเนี่ยไปไหว้แก้ชงที่ศาลเจ้าพ่อเสือ

เขาก็ซื้อของไหว้เนี่ยกับร้านใกล้
เราก็จะเห็นว่ามีของไหว้ร้านใกล้กันเนี่ยถูก

แต่ร้านเนี่ยให้เข้าไปไหว้ก่อนแล้วค่อยมาจ่ายเงินที่หลัง
อันนี้คือเกือบทุกร้านจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ

ของที่ไม่ได้สั่งก็มาส่งให้จำนวนมาก
คิดเงินออกมาเนี่ยแหละชงของจริงฮะ

มีชุดหมูไหว้เฉพาะเสือเนี่ยสองชุดโอเค

ชุดเทพเจ้าโชคลาภใจสิงเอี๊ยะ

เสือทองบริวารสี่องค์
มีวัตถุมงคลวัตถุมงคลมาเยอะแยะไปหมดเลย
เพราะว่าทางร้านบอกว่าเอากลับบ้านเอาไปบูชา
พันแปดร้อยสามสิบครับ

ไม่ต้องเอาอะไรไปกลับไปบูชา

นี่ถ้าสมมุติในฐานะที่ตัวเองมูอะนะ
อยู่ที่ปัด ตอนที่เป็นกระดาษปัด

และอีกอย่างคืออะไรรู้ป่ะการที่เขาบอกว่าปีชงจริงสิ่งที่แก้ดีที่สุดคือ
ตอนแรกเขาบอกว่าให้ไปช่วยชีวิตสัตว์แต่หยุดก่อน
เพราะตอนนี้ปลาดุกไปกินปลามาในแม่น้ำเกือบหมดแล้ว
นะอืมตัวพี่เองนะอ่า
แต่มันก็สมมุติปีนี้ปีชงที่ผ่านมา

ศพเขาก็จะไม่มีแบบว่าที่โรงศพ

พี่ก็ทำอย่างนั้น คือเห็นได้เห็นชัดเลยแต่ได้ใช้จริง
คือเราไปทำบุญที่อื่นเราก็ไม่รู้ว่าเออ
เขาจะไปซื้อโรงศพให้เราเมื่อไหร่อะแต่อันนี้มันได้ใช้เลยจริงจริง
ถูกต้อง นอกจากแบบที่ไหนที่แบบว่าได้ใช้โลงศพจริงๆเลย
หรือเขาบอกว่าปีชงเราลองเปลี่ยนความคิดกัน
ทุกวัดทุกที่เขาทำโรงเย็นกันหมดใช่ป่ะ
เพราะทุกวันนี้ใส่โรงเย็นเราไปสมทบทุนซื้อโรงเย็นไหม
เป็นการสะดอกเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย มดจะเชื่อแบบนั้น
อันนี้คือความเชื่อส่วนตัวนะคนอื่นเขาว่ายังไงไม่รู้นะครับ
ซึ่งเอาจริงแล้ววันนี้ นะครับป้าภัยเจ้าของร้านเปิดเผยว่า
เอาจริงนะนางไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวงเลย
แต่มันเป็นเวลาที่ใกล้จะปิดศาลแล้ว จึงให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปไหว้ให้เสร็จก่อน
เรื่องราคายอมรับว่าไม่ได้แสดงป้ายให้กับลูกค้าก่อนซื้อ
แล้วก็ราคาของที่ขายในป้ายเนี่ยเป็นราคาของห้าปีที่แล้ว
เขาว่าอย่างนั้นชุดปกติทางร้านมีอยู่แล้วราคาชุดเล็กเนี่ยสามสิบบาท
ชุดกลางเก้าสิบบาทชุดใหญ่สามร้อยเก้าสิบ
สำหรับชุดไหว้ปีชงเนี่ยที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยเป็นเซตที่จัดให้ดูสำหรับสองคนฮะ
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยป้าจัดชุดแบบนี้ให้กับหญิงสาวโดยชุดใหญ่เนี่ย
เทพเจ้าในศาลของเจ้าพ่อเสือเนี่ยครบทุกกงเนี่ยราคาหกพันแปดร้อยสามสิบบาท
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นบทเรียน
มันแพงไปจริงป้าจ๋าจะนำไปปรับปรุง
แล้วทางร้านก็ได้โอนเงินคืนลูกค้าไปเต็มจำนวนแล้ว ค่ะ
เบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่เขาปรับเงินเป็นเงินหนึ่งพันบาท
แล้วก็มีการตรวจสอบสินค้าภายในร้าน
แต่ละรายการเนี่ยขายเกินราคาหรือเปล่า
หากพบว่ามีการผิดปกติหรือคุณฟังนะฮะ
แม้กระทั่งทุกร้านถ้ามีคนไปโวยวายเขาหรืออะไรก็แล้วแต่
คุณโดนปรับนะฮะหนึ่งหมื่นบาทไปฟังเสียงสักนิดนึงฮะ
ของน้องเขาคือเป็นคอมโบเลยไหมหรือพิเศษเลยไหมคะ

กลาง ชุดกลางราคา หกพันแปดร้อย

คน ค่ะ สองคนนี้หกพันแปด

แต่ถ้าเกิดชุดใหญ่เนี่ยคือต้องราคาเท่าไหร่คะป้าต่อคน ชุดใหญ่สุด อ๋อ

หกร้อยเก้าสิบแต่มันรวมอย่างอื่นด้วย พอสั่ง มันรวมอย่างอื่นด้วย
ก็คนซื้อเขาเต็มใจเขาบอกให้ป้าจัดป้าก็จัดสิคะ
ป้าเป็นแม่ค้าแม่ป้าก็ต้องขายแล้วเวลาคิดเงินมามีปัญหา
ป้าก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเวลาอยู่หน้าร้านอีกอย่างหนึ่ง
เวลาจะจ่ายเงินอีกอย่างหนึ่ง ป้าไม่ได้เอาเขาสักบาทเลยนะ
ยินดีคืนเงินให้เขาเลยเพราะว่าเขาไม่เต็มใจไหว้
หมดเลยค่ะสลิปก็ยังอยู่นะคะ คือจริงจริงต้องบอกว่าในย่านแบบ
ตรงอย่างสารเจ้าพ่อเสือเองเรามีโอกาสเคยได้ไปส่วนใหญ่บางทีร้านค้าเขาก็จะบอก
ไม่ได้มีราคาส่วนหนึ่งแต่เขาก็จะบอกว่าอ้าวสมมุติเราบอกเอาจัดชุดแก้ปีชง
เขาเอามาให้เสร็จปุ๊บยังไม่ได้ตกลงเรื่องราคากันไงว่าจะจบราคาที่เท่าไหร่
เขาก็จะบอกว่าโอเคเข้าไปไหว้ก่อนเลยเข้าไปไหว้ก่อนเลย
ก็เป็นกรณีแบบนี้พอออกมาเสร็จปุ๊บอ้าวตายแล้ว
ไม่ได้คุยก่อนว่าราคาเท่าไหร่แล้วอยู่ดีบางทีจัดมาเราก็ไม่รู้ว่าจัดเซ็ตเล็กเซ็ตใหญ่มาให้ขนาดไหน
เอามาให้เสร็จปุ๊บพอไปเห็นราคาอีกทีมันจะตกใจ
ดังนั้นจริงโดยปกติต้องเคลียร์ราคาแบบชัดเจน

ก่อนที่เขาจะไปไหว้ไม่ใช่แบบอยู่ดีหยิบกันมาบางทีเราไม่รู้ไงว่า
มันจะมีการฉวยโอกาสในช่วงจังหวะแบบนี้หรือเปล่า
ใช่เราอาจจะไม่ไหวก็ได้เราอาจจะบอกงั้นขอชุดสามสิบบาทได้ไหม
ถูก เอาแค่ทูบเทียนได้ไหม เศรษฐกิจอย่างนี้อย่าไปอย่า ใช่นี่ล่าสุดทางศาลเจ้าพ่อเสือเขาเตือนภัยแล้ว
นะโปรดระวังร้านค้าที่ให้ไหว้ก่อนเนี่ยที่ท่านเนี่ยยังไม่ได้ชำระ
นะครับแล้วก็เรียกเก็บเงินแล้วก็ทางเพจสารเจ้าพ่อเสือเขาบอกว่า
ให้ซื้อชุดไหว้เนี่ยกับสารเจ้าพ่อเสือเนี่ยแค่หนึ่งร้อยบาท
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยจะใส่เสื้อสีขาวกับสีเหลือง
สามารถไปซื้อได้กับพนักงานของทางศาลแล้วก็รวมถึงใครที่อยากจะรู้ว่า
ต้องไปไหว้ทางไหนบ้างเนี่ยก็ถามพี่ที่ใส่เสื้อสีขาวกับสีเหลือง
ของทางศาลเจ้าพ่อเสือได้ สักนิดนึงนะฮะวันนี้ถ้าสมมติมีคนแจ้ง
แล้วตำรวจเขาไปตรวจว่ามีการรายการขายเกินจริงเนี่ย
วันนี้คุณผิดนะผิดอย่างที่ครั้งหนึ่งว่ามีความผิด
จะมีโทษปรับสูงสุดไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทส่วนระเบียบของทางกระทรวงพาณิชย์
จะถูกปรับอีกหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท อันนี้คือกฎจริงๆแล้ว โอ้โห ครับ

ตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องแบบนี้ทำให้เขาเสียหายมา

มีกรณีสาวรายหนึ่งเขามีการโพสต์แชร์ประสบการณ์

ไปต่อผมปรากฏออกมาแล้วเอ๊ะทำไมมันแหว่ง

แต่เขาเสียดายเงินที่เสียไป สองพันแปดร้อย บาท
เรื่องนี้เนี่ยค่ะก็คือบอกเขาบอกว่า

ชาวเน็ตลงความเห็นว่าหวยจัด
แต่ช่างกลับบอกว่าเอ้ยไม่น่าเกลียดอันนี้ลองดูภาพค่ะ

ก่อนจะส่งผมให้ช่างดูว่าสีผมแล้วก็ความยาวของผมเนี่ย

โดยราคาต่อผมความยาว ยี่สิบห้า นิ้ว
จำนวนหนึ่งมัดอยู่ที่สามพันบาท
แต่เขาขอให้ช่างบอกว่าลดราคาหน่อยได้ไหม

ก็เลยลดให้เหลืออยู่ที่สองพันแปดร้อยบาท
ตัวน้องเขาเองเขาก็เลยมีการโอนเงินมาจำไปหนึ่งพันบาท
หลังจากนั้นก็ไปที่ร้านค่ะ
พอเห็นที่ร้านเอ๊ะ

ซึ่งเขาบอกช่างไปแล้วว่าผมมาสีน้ำตาล
ช่างก็บอกว่างั้นย้อมผมเพิ่มไหม

คือเธอไม่ได้มีแบ่งเงินไว้ตรงนี้
ก็เลยบอกช่างไปว่างั้นต่อเลย
ให้มันเป็นสีอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรต่อเลย
ช่างก็บอกอีกทีว่าเอ๊ะผมน้องมันหนานะ

มันอยู่ที่สามพันลดให้เหลือสองพันแปดถูกป่ะคะ

ในการตอบผมก็คือต้องจ่ายเพิ่มอีกสองพันแปดร้อยบาท
บอกช่างไปบอกว่างบเราไม่พอ
ถ้าต่อแค่มัดเดียวมันจะน่าเกลียดไหม
ช่างตอบมาบอกว่าเออไม่เป็นไรไม่น่าเกลียด

ก่อนออกจากร้านช่างผมก็รวบผมที่ต่อแล้วเนี่ยมาให้ดู

จนกระทั่งไปถึงบ้านเพื่อนเพื่อนทักมาเลยบอกว่า
เฮ้ยทำไมผมเธอเป็นแบบนั้นน่ะ
เลยตัดสินใจทักไปหาช่างที่ทำค่ะ
บอกช่างที่ทำบอกว่าขอคืนเงินได้ไหม

แล้วก็จะขายผมที่ทำเนี่ยคืนกลับไปให้ร้าน
ตอบกลับมาบอกว่าฉันไม่รับซื้อคืน

แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาว่าจะโจมตีร้าน
ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้โกรธค่ะ

โอ้โหดูฮะแต่มันก็ไม่แมทกันนะเนาะ
บางคนไปต่อก็อาจจะอยากได้เป็นสีไงแบบเหมือน

เนี่ยก็ไม่มีใครผิดใครถูกก็น่าจะตกลงกันได้ นะครับนะฮะมาที่เรื่องราวของข้าวยากหมากแพงฮะ ใช่ นะคะ
คุณผู้ชมครับยุคนี้มีดราม่าขึ้นมาอีกแล้ว

ข้าว เหนียวหรือทองคำเปลวนะครับ ผมจากปัญหาหมูราคาแพงครับและยังราคา นี่นะ มดดูเขา เทียบหรือยัง นะ ฮะ ถูกอันนี้นะครับผมนะฮะก็คือ กี่บาทไหน อันนี้ยัง ใหญ่ อ๋อ อันนี้ไม้เท่าไหร่ดีกว่า เดี๋ยว ไม้เท่าไหร่คะ
ส่งผลต่อแม่ค้าแม่ค้าอ่าแม่ครับแล้วก็ผู้บริโภคต้องแบกรับนะครับผมนะฮะภาระจากปัญหาราคา
โดยคาดว่าในช่วงตุดจีนเนี่ยราคาหมูจะแพง ขึ้นไปอีกจะขึ้นอีก
รวมถึงราคาไข่ไก่แล้วก็ราคาไก่ด้วย

ที่ซื้ออาหารง่ายอย่างหมูปิ้งและข้าวเหนียวมารับประทาน
แต่ในช่วงหมูแพงและข้าวของราคาแพงไปหมด

ห้า บาท ห้าบาท ไม้ละห้าบาทข้าวเหนียวอะ คะข้าวเหนียวบางมาก
ทำไมแบนขนาดนั้นนะคะ

ฉันไปซื้ออันใหม่ล่าสุดนะสามบาทคือแบบเป็นวิญญาณหมูอะ

ไม้ละบาทที่เป็นแบบเหมือนจิ๋วอยู่ตรงปลายไม้

อันนี้ห้าบาทก็เข้าใจพวกเขาเนอะนาทีแต่แบบ

ทองคำเปลวอย่างที่บอกอะ ใช่นะครับผมเขาบอก
ว่าข้าวเหนียวก็มีปริมาณลดลงด้วยนะครับ

ถูกอัดบางเหมือนกับแผ่นทองคำเปลว

หลังคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ก็มีชาวเน็ตคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก

แล้วก็ข้าวเหนียวลดลงมาเยอะมากนะฮะ
อย่างที่ว่าข้าวยากหมักแพง
แม่ค้าพ่อขายเองเขาก็ลำบากเหมือนกัน

เอาจริงเลยเพราะเขาก็แบกรับภาระของต้นทุน
ที่เขาจะต้องซื้อมาแล้วมาขายไปอย่างนี้
ครับผมนะคะอ้าวอีกเรื่องหนึ่ง

แบบไม่มีตกมาหลายปีเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะ
เพราะว่าคนเราหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น
การดูแลสุขภาพมีหลากหลายวิธีมากจริงค่ะ

รวมถึงการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ

เขามีแพ็คเกจตรวจสุขภาพทางเลือกใหม่

เช็คสุขภาพที่ใช่เพื่อใช้ชีวิตที่ชอบ คือเอาง่าย
ให้คุณเนี่ยเช็คสถานะนะฮะ

โปรแกรมตรวจสุขภาพเชิงรุก
เช็คแบบเจาะลึกกว่าสี่สิบรายการเลยนะครับ
หลอดเลือดสมองสมรรถภาพหัวใจ
ค่าความเสี่ยงโรคมะเร็ง

สำหรับคนที่รักสุขภาพที่สนใจโปรแกรมตรวจสุขภาพพญาไท
ผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาท

ผู้ชายเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท

เรื่องของสุขภาพโอ้โห นะครับผมนะฮะ
สามารถสั่งซื้อแพ็คเกจทางออนไลน์ได้ที่
เว็บไซต์นะครับพญาไทย ดอท คอม
แล้วก็ช้อปปี้พญาไทยฮอสพิทัลนั่นเอง
ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน

ฮะหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองครับหรือว่า add ไลน์ไปเลยนะครับ
ไม่ต้องหรอกฉันเองเนี่ยแหละในหนึ่งในลูกค้าแล้ว
เพราะว่าอันนี้คุ้มแม่เมย์เราพูดจริง

อันนี้สี่สิบรายการหมื่นกว่าบาท
เราถามตัวเองซิว่าเฮ้ยในหนึ่งปีเราตรวจสุขภาพหรือยัง

วันนี้เราไปแค่ไปตรวจขึ้นหัวใจ

บางคนเนี่ยสมมุติไปเช็คสุขภาพครั้งแรกเสร็จปั๊บใช่ป่ะคะ
คุณหมอบอกว่าค่านั่นค่านี่สูงบางทีสามเดือนให้ไปเช็คใหม่อย่างนี้
ก็มีการควบคุมอันนี้ถ้าแพ็คเกจเหมารวมก็จะดี
อย่างที่บอกนะฮะมอนิเตอร์สุขภาพได้บ่อยเท่าที่ต้องการตลอด๑ปี
นับจากวันซื้อแพ็คเกจตรวจสุขภาพเชิงลุกเลย
มากกว่าสี่สิบรายการหลอดเลือดซามองมาลงมาเลย
ค่ามะลงมะเร็งต้องไปตรวจกันมันสำคัญจริงนะทุกวันนี้

พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ ช่วงหน้าครับ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโล

กลายเป็นประเด็นดราม่าฮะที่ทำเอาเจ้าของรายการอย่าง
คุณอีทโปรงลางสะออนเนี่ยแหละต้องรีบออกมาชี้แจง
หลังจากที่ภาพนี้เป็นภาพดราม่าจริงจริง ครับ
สาวเนี่ยไปนั่งตักทิศสมปองเขาว่าอย่างนั้น
จนเกิดกระแสวิภาพวิจารณ์โอ้โหอะไรนักหนา
เพิ่งศึกมานะเนี่ย จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบเฮ้ยในแง่ลบกันจำนวนมากถึงขนาดเฟรนเขาอะ ทิศไพวันยังออกมาเบรกเลย
โดยอีทโปรงลางสะออนก็โพสต์ข้อความบอกขอชี้แจงนะครับ เรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นในคลิปรายการ
สแตกแดกตับเนี่ยนะฮะที่ท่านอาจารย์สมปองเป็นต้องไม่ไม่อาจารย์แล้วมั้งฮะทิศสมปองเป็นแขกรับเชิญ
ปองแม่ปอง ผมขอชี้แจงเพื่อให้เกิดความเข้าใจครับก่อนอื่นผมและทีมงานเนี่ยต้องขอโทษ
อาจารย์สมปองที่ทำให้เกิดประเด็นดราม่าที่ทำให้เกิดความเสียหายคอนเทนต์รายการ
คือเชิญอาจารย์สมปองเนี่ยมาสัมผัสบรรยากาศทุ่งนาหาปลา
ทำอาหารกินกันและพูดคุยถึงผู้หญิงในอุดมคติของอาจารย์สมปอง
หากจะแต่งงานในวันข้างหน้าว่าเป็นแบบไหนส่วนน้องผู้หญิงที่มาเนี่ย
เราต้องการให้เป็นส่วนหนึ่งเขาว่าอย่างนั้น ในการสร้างความบันเทิง สีสัน ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ย สีสันคอนเทนต์ โดยไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสียหายแต่อย่างใด
ในส่วนที่เป็นประเด็นเป็นช่วงที่น้องผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่
แล้วผมเป็นคนสะกิดน้องให้แกล้งนั่งตักเขาว่างั้นเหมือนแบบเป็นการแกล้งกันอย่างเงี้ย
เพื่อหยอกอาจารย์สมปองเขาว่าอย่างนั้น ครับอืมฮึ
โดยที่ช่วงนี้ไม่ได้มีในในสคริปต์ครับแต่เป็นมุกที่เกิดขึ้นในตอนนั้น
ซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้าไม่ทันได้ตั้งตัว
ถ้าทุกท่านดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยไม่มีช่วงไหนที่อาจารย์สมปองลวนลาม
หรือฉวยโอกาสแถมยังให้คำคำสั่งสอนคำธรรมะกับน้องเขาด้วยว่ะ
นะฮะนี่ก็เป็นประเด็นดราม่าเลยล่าสุดเลย
ทิศภัยวันก็ออกมาเบรกเรื่องอะไรนะบุ๋มปนัดดา
อ่าฮะ นะเพราะช่วงนี้แม่ปองมีข่าวกับสาวๆเยอะ
ค่ะนะครับผมเริ่มถี่ขึ้นเริ่มถี่ขึ้นนะครับ
ทิศไพวันก็เลยต้องเบรกนิดนึงแล้วก็รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่
ที่รู้จักกับแม่ปองก็ออกมาบอกให้เบาเรื่องนี้นิดนึงนะครับผม
แล้วล่าสุดออกมาขอโทษเรียบร้อยแล้วนะครับผม
แล้วก็บอกว่าจะเบาเรื่องนี้พยายามจะเบาเรื่องนี้นะ
เขาบอกนับจากนี้ขอสำรวมขอสำรวมระวังเรื่องสุภาพสตรี
เมื่อก่อนพี่เช้าก็เคยโดนพิตตี้มานั่งตักแบบนี้แหละ
แต่ก็ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยโดนด่าเพราะว่า มานั่งตักตักกับข้าว
แล้วก็ไป ถ้านั่งตักกับข้าวไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้อืมโอเค
แต่คู่นี้ยังไงคะคุณกัญชัยกับคุณป๋องกระพล
ใช่แล้วนะครับถึงมาช้าแต่ก็มานะ

ของพี่ป๋องกระพลครับที่โพสต์ภาพวัยเด็กเทียบคู่กับ
เพื่อนซีอย่างพี่หนุ่มกัญชัยนะฮะ
งานนี้เนี่ยพี่หนุ่มกัญชัยก็ไม่พลาดมาคอมเมนต์ทันทีว่า
นี่ครับล่าสุดรูปนี้โอ้ดูหน้าคล้ายกันเหมือนกันนะฮะนะครับผม
พี่หนุ่มก็มาคอมเมนต์ทันทีโอ้โหรูปขวานี่พี่โคตรเท่พี่ป๋อง
รูปนี้คือได้อะเห็นแล้วอยากถามว่าพี่โตมาได้ไง
หน้าแบบนี้นะพี่ควรโดนโฟคิงกระทืบตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว
เฮ้ยพี่โตมาได้ไงพี่แม่งใจว่ะเจ๋งมาก
แต่เอาจริงนะพี่หน้าตอนนั้นกับตอนนี้กวนตีนไม่ต่างกันเลย
อันนี้พี่หนุ่มเม้นนะฮะนะครับดีครับดูเยี่ยมเสมอต้นเสมอปลาย
ป๋องก็เห็นปุ๊บเสร็จก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อทันทีนะฮะ
ไม่ทนแล้วครับโต้กับเพื่อนรักทันทีว่าโหไอ้หนุ่มไอ้ข้อศอกหมา
ด่ากูซะยับเลยมึงก็กวนตีนไม่ต่างจากกูหรอก
เสมอต้นเสมอปลายเหมือนกันเชื่อแล้วว่าคู่นี้เขารักเลิฟกันจริงๆ ฮะ ใช่อืม นี่ ตั้งแต่สมัยไหนล่ะวันนั้นใครแซวนะบอกว่ารักพี่นะแต่ไม่เคารพ เขาก็แย่กันอย่างนี้นะคู่ นี้เนาะถูกต้อง ฉัน ฉันสนิทกับฉันรู้จักกับหนุ่มได้เพราะป่องนะ อืม อ๋อเหรอ
พี่ป๋อง ผีไง แล้วพี่ป๋องรู้จักกับพี่หนุ่ม แล้วป๋องชั่วไงป๋องให้ฉันขึ้นไปกับหนุ่มสองคนไง ไปโรงแรมโน พี่ป๋องไม่ไป
แต่หาหากินกับผี
พี่ป๋องกลัวผีมาก อือหือ ป๋องกลัวผีเม แล้วเวลาเขานั่งจัดรายการคนเดียวกันข้ามคืนหนูเคยไปดูสตูเขาอะ แล้วก็ทำแบบตกแต่งมาเป็นผีไปอะไรโหวงเหวงตัวเองหรือเปล่า อ่าฮะ
ไม่รู้เวลานั่งอะอยู่ข้างหลังคนเดียวอย่างเงี้ยเสียวเหมือนกันนะ แล้วป๋องเนี้ย
แต่เก็บความลับหนุ่มกัญชัยเยอะที่สุด จริง เนาะ นี่เพื่อน กันไง อืมเอา ไปดูคนนี้ค่ะ ไม่หวือหวาแต่เรียกว่าน่ารัก คุณอ้ำร่วมดินเนอร์ครอบ ครับ
ครัวของไฮโซโพกแบบอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะปลูกต้นรักกันมาอย่างเรียบง่ายแล้วก็จะก้าวเข้า
สู่ปีที่สี่แล้วค่ะสำหรับความรักของคุณอ้ำพัชราภา

เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนลุ้นให้มีข่าวดีกันตลอดนะคะ
ล่าสุดหนุ่มพกเขาได้ควงสาวอ้ำไปร่วมรับประทานอาหาร
ฉลองครบรอบสามสิบแปดปีของคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายชายค่ะ
เรียกว่าครอบครัวหนุ่มพกเซเยสไฟเขียวให้รักครั้งนี้อย่างเต็มที่
อืม เนี่ยฮะ

คือแฟนแฟนแต้วคนหนึ่งใช่ไหม ใช่

อ่าฮะ

วันนี้จริงต้องบอกว่าในหลายบริษัท

เอาไปดูคุณสงกรานสักนิดนึง

คุณสงการซัดคนมือดีฮะ
ลั่นน้องรีบมามอบตัวโดยด่วน
หลักฐานชัดเจน อย่าต้องให้ไปตามคืออะไร
มาสงการเตชะรงค์กับกำลังเดือดนะฮะ

ไว้ตามผนังของสนามกีฬาเอ็กซ์ตรีมนะฮะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาโพสต์ภาพระบุข้อความเตือนว่า
น้องที่ทำแบบนี้รอบสนามรีบมามอบตัว
เห็นอยู่ในกล้องวงจรปิดนะครับ
อยู่แล้วก็เห็นอยู่นะครับว่าเป็นใคร

อย่าต้องให้พี่ไปตามตัว

ถูกต้องน่าเป็นสนามของเขาเนอะ

ครับก็ทำเหอะ แต่จริงเวลาจะไปไหนก็อย่าเอาอะไรไปพ่นเลย

ขึ้นไปบนเขานู้นเดินขึ้นไปสูงมากนะ
ขึ้นไปถึงปุ๊บบนผนังเนี่ยเขียนเต็มเลย

บางทีไปเขียนที่ของเขาอย่างเงี้ย นางก็แบบว่านางไปคุมเองก่อสร้าง

คือตั้งใจที่จะทำแบบมีคนไปทำลาย
แค่แบบจริงเขาเข้าใจอย่างเหมือนสวนสัตว์นางอย่างนี้
นางก็โอ้โหดูแลประคบประงมเหมือนลูกอะ
ถูกนะครับผมแล้วตอนนี้กำลังอินกับนี่
ผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่เขียนไว้รู้ตัวก็รีบมอบตัวนะฮะ
อยากให้พี่สงกรานต์ไปตามนะครับเพราะว่าพี่เขาเป็นตำรวจ อืม อย่าหา ทำ อย่าหาทำคุณ เอ้ย นั่นแหละเอ้าไปคนนี้ค่ะคุณหนุ่มกะลาเรียกว่าแอดมิดด่วนเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าแพ้อาหารแกก็มีการ เออใช่ ลืมไปเออสงกรานต์เป็นตำรวจนี่ว่า ใช่ครับ

นอนสักคืนแพ้อาหารนิดหน่อย

เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างรัวเลยนะคะ
ต้องไปให้น้ำเกลือเลยเพราะว่าแพ้อาหาร
อ้าวพี่มด
จริงคุณนัทเทพหัสดินใช่ไหมครับผม
คุณนัทเทพหัสดินเนี่ยเมื่อวานนี้คือเขาแยกห้องจากลูกกับเมียเขาเลย เพราะว่าเขารู้สึกว่าเหมือนแบบ
ไปตรวจแล้วรู้สึกเหมือนจะเป็นโควิดเขาก็แยกห้องก็คืออยู่ในบ้านนะน้อง
แบบว่าคือเมียก็ส่งคือไม่
ก็คืออยู่แต่ในห้องอะไม่ออกจากบ้านเลยเพราะว่าหลังจากไปตรวจปุ๊บรู้สึกตัวเองไม่ดี

ก็เลยไม่รู้ว่าจะได้เพื่อความปลอดภัย
เขาก็อยู่กับลูกลูกเขากำลังน่ารักเลยอะ
แล้วก็กักตัวปรากฏวันนี้เป็นข่าวดี
เขาบอกเอาละโล่งออกไปทีนึงผลออกมาเป็นลบ
โอเคครับผลออกมาเป็นลบนะฮะซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งความดีใจ
สำหรับคุณพ่อคุณนัทเทพหัสดินวิทยาเนี่ยที่แบบว่ากลัวคือมีลูกน้อยอะเนาะ
ก็กลัวติดเชื้อโควิดเนี่ยตกเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะไปใกล้ชิดกับตอนนั้นกับมิคทองระยะ
เพราะดาราช่องเจ็ดเขาแบบไล่ติดกันทีละคนทีละตอนนี้กองถ่ายช่องเจ็ดปิดกันหลายกองมากเลยนะ
เพราะว่าคุณยุ้ยคุณทันก็ติดไปใช่ไหมแล้วต่อจากคู่คุณยุ้ยคุณทันก็มีคุณเชนกับคุณแพร
พี่เชนกับพี่แพร่ด้วย น้องโก้น้องโก้วสินนี่ติดไปก่อนก่อนมิกอีกค่ะ แล้วก็มีใครนะโก้ อ่าฮะ
คือตอนนี้ดาราก็อะไรคือกลายเป็นเรื่องติดโควิดเป็นเรื่องปกติสำหรับดาราในกองถ่ายไปแล้วอะ จนตอนนี้ กองถ่ายและละครหลายๆเรื่องอะก็ต้อง หยุด ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นพวกเราจริงเราก็อยากจะทำละครใหม่แล้วฮะเพราะว่าถ้าทำละครใหม่พวกเราก็ได้เงิน
แต่หมายถึงว่ามันทำไม่ได้จริง ล่าสุดหนุ่มนัทก็ได้โพสต์ผลตรวจว่า ดีรอดแล้วโล่งใจไปเปราะหนึ่ง หายลำบากนิดนึง
ที่ผลตรวจออกมาว่าเป็นลบไม่มีเชื้อ
นะฮะ นี่ ก็ดีเลยอันนี้เห็นอีกอันนึงเมื่อกี้ที่เราบอก ไข่ขึ้นราคาใช่ไหมคะ
วันนี้เอ้าเรือก็จะขึ้นราคาค่ะ

เรือที่อยู่ข้างหลังตรงคลองแสนแสบอะค่ะ
ก็มีการขอปรับราคาค่าโดยสารเรือด่วนคลองแสนแสบ
จาก แปด บาท สิบ บาท สิบสอง บาท สิบสี่ สิบหก บาท
เป็น เก้า บาทก็คือขึ้นมาหนึ่งบาทนะคะ

เนื่องมาจากสถานการณ์เรื่องของ
น้ำมันขึ้น แล้ว น้ำมันค่ะพี่
มีผลสิบสี่มกราคมนี้นะคะ
โอเคครับขึ้นหมดทุกอย่างเลยนะฮะ
น่ะสิ พูดไม่ถูกเลยเนาะ

ครับผมนะฮะ
ก็ยังไงบางอันที่เราเจอหมด
อย่างค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สอย่างนี้
จะบอกว่าเราประหยัดนะเราไปทำกับข้าวกินเองที่บ้าน

เลี้ยงไก่ครับคุณผู้ชมครับตามที่เราเคยแนะนำไปฮะคนละ
ห้าตัวครับเผื่อช่วยได้เชื่อผม

ฮะลองดูครับคุณผู้ชมผมก็จะกลับไปเลี้ยงนี่เอาจริงนะ

ปล่อยให้วิ่งเล่น อะไรนะ ไม่ถึงเวลาฆ่า
ไม่ฆ่าดิมดเรากินไข่เขาไง อ่าฮะ เอาไข่

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบทรงชาติ

ข่าวใส่ไข่สดใหม่

อะ